คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยนักตกปลาเขาพังงะเขาก็ช็อกเหมือนกันนะระหว่างที่ไปตกปลาเจอมองไปในทะเลเอ้ยอะไรอะ มันเหมือนกับเป็นสีขาวๆ ดูไปดูมาอ้าวเป็นกระดูกโผล่มา ด้วยครับ อือฮึ อือฮึครับ โอ๊ย
ไม่มีหัวแล้วชิ้นส่วนตรงนี้มันเปื่อยยุ่ยหมดแล้ว

ตำรวจสพเมืองระยองเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากกลุ่มนักตกปลา
ว่าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ลอยอยู่ในทะเล
ริมชายหาดแหลมเจริญเลยที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ทางตำรวจไปกู้ภัยไปแล้วก็แพทย์ไปด้วย
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่เจอเนี่ย
เน่าเปื่อยแล้วมีกระดูกโผล่ออกมา
เพราะว่ามันลอยอยู่ในทะเลนาน
แล้วเนื้อนะคุณผู้ชมเนื้อคนเนี่ย

จากการตรวจสอบเป็นชิ้นส่วนท่อนบน

แต่สภาพชิ้นส่วนเท่าที่ตรวจสอบมันเปื่อยยุ่ยไปหมดแล้ว
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบวันนะคะ
นี่ตอนที่กู้ภัยมาถึงเขาก็ต้องนำชิ้นส่วนมนุษย์นี้
ส่งโรงพยาบาลระยองชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
ทีนี้ต้องไปคุยกับกลุ่มที่เจอชิ้นส่วนมนุษย์ค่ะ
คือกลุ่มนักตกปลาเขาเล่าให้ฟังว่าพวกผมเนี่ยนะ
ตกปลาอยู่ริมชายหาดแล้วผมเห็นอะไรก็ไม่รู้
ก้อนขาวลอยอยู่ในทะเลห่างจากฝั่งสักสิบเมตรได้
ตอนนั้นทุกคนคิดเหมือนกันเลยโอ้ขยะอยู่ในทะเลแหละ
ไม่มีใครสนใจค่ะผ่านไปสักพักนึงอ้าวไอ้สีขาวที่เห็นอยู่ในทะเลน่ะ
เหมือนกับโดนคลื่นมันซัดเข้ามามาใกล้ฝั่ง
แล้วพอมองไปอีกทีนึงเฮ้ยมันไม่ใช่ก้อนสีขาวธรรมดาแล้วนี่
กระดูกมันโผล่ออกมาด้วยแล้วนี่คือศพหรือเปล่าเนี่ย
นักตกปลาเขาคุยกันค่ะมันเหมือนกับว่าพอคลื่นมันซัด
มันก็ไปตามคลื่นนี่แหละทีนี้คนก็เลยในกลุ่มนักตกปลาเนี่ย
เลยบอกว่ากลิ่นมันมาแล้วอะมันเน่ามันเหม็นมาเลย
นี่คือศพของคนแน่เลยรีบโทรบอกตำรวจแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ
ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นชิ้นส่วนศพของลูกเรือประมงที่เสียชีวิตอยู่กลางทะเล
ทีนี้พอมันโดนคลื่นซัดเนี่ยโอ้ก็เลยสภาพเปลี่ยนไปแบบนี้
แต่เบื้องต้นยังไม่รู้นะว่าเป็นศพของใคร
ส่วนสาเหตุการตายก็ต้องรอการชนะสูตรของแพทย์อีกครั้งหนึ่งด้วย
เดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่ตรวจสอบกับเรือประมงค่ะ

ว่ามีญาติใครมาแจ้งว่ามีคนหายหรือเปล่า
หรือใครที่ดูข่าวเที่ยงอยู่แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นญาติเราศูนย์หายไปเป็นคนรู้จักเรา
ติดต่อมาได้นะคะที่สภ.เมืองระยองนะคะ นะครับ